ตอนนี้ชาวปฐุมเริ่มภาวะแล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้สองวันก่อนค่ะ
ชาวบ้านไปพบศพชายหนึ่งหญิงหนึ่งลักษณะเนี่ยถูกฆ่าโหดนะคะ
แล้วก็มัดมือไพ่หลังด้วยล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ
พบอีกหนึ่งศพลักษณะการตายก็คล้ายกันค่ะ
แล้วก็จุดที่พบศพไม่ไกลจากจุดแรกด้วยนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าให้เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
เบื้องต้นคาดว่าทั้งสองเหตุการณ์น่าจะมีความเชื่อมโยงกัน
ติดตามได้จากรายงานของคุณดารินหอวัฒนกุลค่ะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งและตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี
เข้าตรวจสอบสภาพศพนายเสถียรสอนชัย อายุ สี่สิบแปด ปี
ชาวจังหวัดนครนายก ชายเร่ร่อนซึ่งมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
ที่ถูกคนร้ายลงมือฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม
โดยสภาพศพถูกมัดมือไพร่หลังด้วยสายไฟ
มีบาดแผลถูกของมีคมปาดที่ลำคอและใช้ของมีคมกรีดที่ร่างกายหลายแห่ง
ซึ่งถือเป็นผู้เสียชีวิตรายที่สามที่มีการพบศพในพื้นที่ภายในระยะเวลาเพียงสองวัน
บริเวณใต้สะพานยกระดับดอนเมืองโทเว อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี
หลังจากที่ก่อนหน้านี้พบศพผู้เสียชีวิตสองรายบริเวณใกล้เคียงกัน
และภรรยาของผู้เสียชีวิตรายที่สามเพิ่งจะไปให้การเป็นพยานกับเจ้าหน้าที่ บริเวณด้านหลังตรงจุดนี้นะคะคือจุดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพบศพของนายเอ็มนอนเสียชีวิตอยู่ซึ่งจากสภาพศพนะคะพบว่าถูกคนร้ายลงมือฆ่าอย่างโหดเหี้ยมค่ะ
นั้นเพียงไม่นานนะคะเจ้าหน้าที่ก็พบอีกหนึ่งศพเป็นหญิงสาวถูกคนร้ายลงมือฆ่าอยู่ห่างออกไปอีกหนึ่งร้อยเมตรค่ะซึ่งจากสภาพศพของทั้งสองศพนี้ตำรวจเชื่อว่า
และพักอยู่ใต้สะพานแก้วและนางสาวสุภาพันธ์คงอยู่ดี
ที่ถูกพบเสียชีวิตก่อนหน้านี้เพียงสองวัน
พฤติการของคนร้ายทั้งสามคดี

มีการจับเหยื่อมัดมือไพร่หลัง

ชาวบ้านในพื้นที่ยอมรับว่า
ปกติแล้วบริเวณดังกล่าวจะมีคนเร่ร่อนมาพักอาศัยอยู่กระจัดกระจาย
กว่าสิบคน โดยจะมีอาชีพเก็บของเก่ามาขาย
มีปัญหาทะเลาะวิวาดกันบ้างจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แต่ก็ไม่เคยถึงขั้นฆ่ากันซึ่งหลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น
ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ต่างรู้สึกหวาดกลัว
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้ประชุมเร่งรัดชุดสืบสวนสอบสวนที่เกี่ยวข้องกับการคลี่คลายคดี
โดยเปิดเผยว่าจากการสอบปากคำพยานทำให้ตำรวจได้ออกหมายจับ
ชายตามภาพจากกล้องวงจรปิดทราบชื่อคือนายบังอายุประมาณยี่สิบห้าปี
ตรงกับคำให้การของพยานที่เห็นนั่งดื่มสุรากับนายเอ็ม
และมีการทะเลาะวิวาทกันก่อนที่จะมีการพบศพของนายเอ็ม

และเชื่อว่าน่าจะเกี่ยวยงกับคดีฆาตกรรมศพที่สามด้วย
มาจากการดื่มสุราและใช้ยาเสพติด
พบว่ามีความเกี่ยวเนื่องกับยาเสพติด
นะครับและขณะเดียวกันการระหว่างเกิดเหตุ

ยาเสพติดนี่ประมาณไหนครับเสพยาแล้วเกิดคุ้มข้างหรือยังไง
คือตอนนี้คือมีความเกี่ยวเนื่องของการใช้ยาเสพติดนะครับ
พลตำรวจโทชานเทพเสสเวช
รักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งกล่าวว่า
จัดทำข้อมูลบุคคลเร่ร่อนในพื้นที่ว่ามีจำนวนเท่าใด
และประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลช่วยเหลือบุคคลดังกล่าว
เพื่อเป็นมาตรการป้องกันปัญหาการเกิดคดีอาทยากรรม

เร่งตรวจสอบหาภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง

เพื่อเร่งติดตามหาเบาะแสจับกลุ่มคนร้าย

มาดำเนินคดีทางกฎหมายให้ได้โดยเร็วที่สุด
ดารินหวัฒนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน